ความคืบหน้าคดีพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรกับพวก
รวมหกคนตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันอุ้มฆ่าพี่ชายของท่าน
ผู้พิพากษาอาวุโสประจำสารอาญากรุงเทพใต้
เพื่อหวังให้ผู้พิพากษายกฟ้องคดีโอนหุ้นเสียชวงสามร้อยล้านบาท
ด้วยการไปปลอมแปลงเอกสารไปฆ่าอำพลางคดีเขาเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ท่านได้ดูภาพ
กล้องวงจรปิดในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นจุดที่รถของพันตำรวจโทบัญญินกับสจออส มาเจอกัน
ใช่ค่ะเป็นลักษณะคล้ายกับลานกว้างเพื่อจอดรถอยู่ริมถนน
เหมือนกับจุดนัดพบกันก่อนที่จะไปลงมือก่อเหตุ
มาส่งพวกให้กันที่สจออสเอาลูกน้องมาให้สองคนแล้วขึ้นรถพันตำรวจโทบัญญินไปเนี่ย
ตรงนี้มันจะเป็นหลักฐานที่จะนำไปสู่การสืบสวนคดีขยายผลต่าง
แล้วก็มัดตัวคนร้ายได้ว่าเออตกลงวันนั้นคุณอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้มาอีก
ชัดกว่าเดิมค่ะชัดว่ารถใครเป็นรถใครอืม
จะเห็นว่าเนี่ยสองคันนี้เมื่อสักครู่นี้สีขาวไปแล้วนี่สีดำ
เห็นรถชัดเห็นทะเบียนรถชัด
ใช่เห็นไหมผ่านไปนะฮะถนนตรงจุดนี้นะครับ
ที่บริเวณถนนเส้นทางในหมู่บ้านสันติธรรมกลางเมืองนครสวรรค์นะฮะ
ก่อนที่ไปเจอกันที่ข้างทาง
นี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับ
สิ่งต่างที่จะเป็นตัวผู้ต้องหาเองคนที่ยังไม่รับสารภาพ
หรือว่าจะเป็นพยานแวดล้อมใครจะให้การก็แล้วแต่ว่า
วันนั้นเห็นคนนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย
พวกนี้ก็ต้องไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวน
หรือว่าในชั้นอายการในชั้นศาลให้ได้ว่าคุณไม่ได้ก่อเหตุจริง
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับสองคันที่เข้าไปแบบนี้นะครับ
ดูเวลาจากกล้องวงจรปิดนะฮะในช่วงนี้ประมาณ สิบนาฬิกาสิบนาทีนะ
แต่เวลามันจะกล้องแต่ละตัวมันอาจจะไม่ตรงกันไม่เท่ากัน
เพราะว่าเป็นกล้องคนละจุดกันกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ให้คุณผู้ชมดูเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เวลาจะสักประมาณสิบนาฬิกายี่สิบหกนาที
หมายความว่าภาพล่าสุดอันนี้คือก่อนก่อนภาพเมื่อวานที่เราให้ดูไป
แต่สองคันนี้น่ะชัดนะฮะอ่าสองคันนี้นะครับ
ซึ่งสจออสขับมา พาลูกน้องมาสองคน ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นภาพเมื่อวานนี้ที่เราดูกันไป
เดี๋ยวลองดูแบบเปรียบเทียบแล้วก็ต่อเนื่องกันนะครับว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ย
เจอกันวันที่สี่กุมภาพันธ์ประมาณสิบโมงกว่า
ก่อนที่จะเข้ากรุงเทพแล้วไปอุ้มพี่ชายของผู้พิพากษาเนี่ย
สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ นี่อันนี้คือภาพที่ให้ดูไปเมื่อวานนี้นะคะ
ก็คือช่วงเวลาสิบนาฬิกายี่สิบหกนาที นี่ ก็รถกระบะสีขาวสี่ประตูสจออสขับมานะฮะ เลี้ยวขวาเข้าไป
ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปจอดรออยู่ จะมีพุ่มไม้บังอยู่นะฮะ จะเห็นว่าคันนี้นี่แหละใช่ไหมที่ขับไปแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปตรงนั้นนะครับ
โตโยต้าวีโก้สี่ประตูนะฮะ ค่ะถ้าประติดประต่อภาพจากภาพตรงนี้นะคะ
สิบนาฬิกาหกนาทีไปต่อกับภาพเมื่อสักครู่นี้นี่แล้วอันนี้คือเห็นทะเบียนรถชัดด้วยนะ
เห็นไหมกไก่นหนูเก้าหนึ่งเก้านครสวรรค์นะฮะ
รถคันนี้นะครับเป็นของดาบตำรวจทงชัยวจีสัจจะหรือสจออสวัยหกสิบสองปี
ขับมาเนี่ยในรถมีนายชาติชายเมนกุลอายุสามสิบเอ็ดปีกับนายประชาวิทย์ศรีทองสุข
อายุสามสิบสี่ปีนั่งมาด้วยค่ะตามรายงานของชุดสืบสวนก็คือ
พันตำรวจโทบัญญินให้สจออส หาคนมาให้สองคนสจออสก็พามาคือนายชาติชายกับนายประชาวิทย์
เขารู้แค่ว่าให้ให้หาคนมาให้เขาก็พามาให้นะฮะแล้วไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ
ทุกผู้ชมครับฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำหมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือสามเก้านครสวรรค์
ของพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรวัยห้าสิบหกปีนะฮะ อืมนี่ค่ะ
สิบนาฬิกาแปดนาทีกว่ากว่า คือกล้องสองตัวเนี้ยเวลาจะไม่ตรงกัน
ใช่ค่ะนี่ก็ขับไปบนท้องถนนก่อนที่จะไปถึงภาพเมื่อสักครู่ นะฮะ
แล้วก็ ถ้าไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับก็จะเห็นว่าขับตามกระบะ สีขาวเข้าไป
ใช่ค่ะ นะฮะ ในภาพมุมกว้างนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปดูนะฮะ
ภาพที่เราชมไปเมื่อวานนี้อะนะนี่ฮะ นี่ค่ะ
ก็ต่อเนื่องมาตรงนี้นี่คันเดียวกันนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ย
พันตำรวจโทบัญญิน นะฮะนั่งมาด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ
แล้วก็จะไปเจอกับรถกระบะสี่ประตูสีขาว ที่จอดรออยู่ก่อนหน้านี้นะฮะ
แล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าในรถสองคันนี้ ใครเจอใครใครขึ้นใครลง
ใครเข้าใครออกอะไรยังไงนะครับนี่เป็น
หลักฐานนะฮะในคดี นี่ค่ะเราทำภาพให้ใกล้ขึ้นนะคะ
เห็นชัดขึ้นนะคะ คือสีดำคันนี้
ฟอร์ดเอเวอเรสจะเห็นชัดสีขาวจอดอยู่เห็นไหม
มีคนลงมาแล้วพอฟอร์ดเอเวอเรสสีดำอ่า
จอดปุ๊บนายชาติชายก็เดินมาค่ะเหมือนกับจะเปิดประตูไปนั่งที่
เบาะทางด้านหลังนะครับ แล้วก็นี่ฮะก็จะมีคนลงมาจากรถด้วย
เหมือนกับสลับที่อะไรกันด้วยนะฮะ
นายนรงศักดิ์นี่ก็นั่งมาพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้า
เบาะหน้าข้างคนขับนะฮะ มีนายมานัดขับมา
แล้วนายประชาวิทย์ก็ลงมาจากกระบะสีขาวค่ะแล้วก็ขึ้นไปบนรถคันนี้
ทั้งประชาวิทย์ แล้วก็อีกคนนึงนะฮะที่มากับทางสจออสนะฮะ
นี่สจออสกำลังวิ่งมาค่ะเสื้อสีขาวนะคะในภาพนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็มายกมือไหว้นี่ค่ะ มาที่ประตูฝั่ง
คนนั่งคู่กับคนขับ คือในรถฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำทะเบียนกไก่
รอเรือสามเก้านครสวรรค์เนี่ยค่ะนายมานัทเป็นคนขับค่ะครับ
พันตำรวจโทบัญญินนั่งข้างนายนโรงศักดิ์นั่งเบาะหลัง
สจออสวิ่งมาก็เลยมาไหว้ที่ประตูข้างคนขับฝั่งข้างคนขับ
เพราะพันตำรวจโทบัญญินนั่งอยู่ตรงนั้น นี่พอไหว้เสร็จคุยอะไรกันสักแป๊บนึง
ก็เดินกลับมาที่รถตัวเองแล้วฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำก็ขับออกไปก่อน
นะฮะ ขับ แล้วก็วนออกไปนะฮะ ค่ะเนี่ยจะเห็นว่าสองคันนี้นะฮะ
จะเห็นชัดเลยนะครับภาพว่าทะเบียนเนี่ย
ถ้าเทียบกับรถที่ยึดมาได้เป็นรถของกลางในคดีที่อ่า
ตำรวจยึดไว้แล้วเนี่ยทะเบียนตรงกันเป๊ะเลย
กับรถในภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งสองคันอืมนะฮะอ่า
นี่คือฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำนี่ฮะรถของพันตำรวจโทบัญญิน
ที่นายมานัดขับก็ขับออกไปก่อนค่ะไปอ้อมต้นไม้ต้นนู้นอะนะ
แล้วก็ขับออกถนนไป แล้วเดี๋ยวสักแป๊บนึง
กระบะสีขาวสี่ประตูที่สจออสเหลือคนเดียวแล้ว
เพราะว่าลูกน้องอีกสองคนขึ้นรถคันสีดำคันนี้ไปแล้วเนี่ย
ก็จะขับตามออกไป แต่จะมีภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งที่จะเห็นว่า ค่ะ
พอถึงเวลาเนี่ยเขาเขาไปคนละทางอืม
เขาไม่ได้ไปต่อทางเดียวกันนะฮะ ค่ะ นี่ฮะคันนี้สจออสก็
รอจะออกถนนนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่แค่สามสี่นาที ค่ะ
ดังนั้นสจออสก็เลยยังอยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดนครสวรรค์
ก็มีเวลาไปงานศพคนในพื้นที่ช่วงเย็นเย็น
อันนี้ตอนขาออกที่แยกย้ายกันนะฮะ
แล้วก็มีลูกน้องของตัวเองกับลูกน้องของสจออสที่เอามาส่งให้เนี่ยนะฮะ
พอแยกกันตรงจุดนี้เนี่ย

อืมตามภาพนี้นะคะนะฮะ
แต่ว่าทางรถของสจออสที่ขับไปคนเดียวเนี่ย

คือตำรวจบอกว่า
ตัวสจออสก็อ้างว่าวันนั้นผมอยู่นครสวรรค์ทั้งวัน
พอบ่ายเย็นผมก็อยู่ที่งานศพ
แล้วก็เหตุการณ์อุ้มฆ่าพี่ชายท่านพิพากษาพนิดา
ก็เกิดขึ้นช่วงเย็นประมาณสักห้าโมงครึ่ง

ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องมั้งแค่สนิทสนมกับพันตำรวจโทบัญญิน
ครับเดี๋ยวเราไล่ตามให้พยานแวดล้อมต่างนะฮะ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับที่ตำรวจขยายผลเนี่ย
พบว่าก่อนที่จะมาเจอกันในจุดเมื่อสักครู่นี้
ตามภาพในกล้องวงจรปิดช่วงเช้ามืดสี่กุมภาพันธ์นะฮะ
ที่สองฝ่ายจะเจอกันนายประชาวิทย์ได้ขี่จักรยานยนต์
ฮอนด้าเวฟไปรับนายชาติชายที่บ้านมาก่อน
แล้วก็ไปที่บ่อนไก่ของสจออสใช่ค่ะ
แล้วถึงจะนั่งรถกระบะของสจออส ไปเจอพันตำรวจโทบัญญิน

อันนี้คือภาพที่สจออสไปงานศพช่วงเย็นนะคะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นี่ค่ะ
พันตำรวจโทบัญญินพอได้ลูกน้องสจออสสองคนขึ้นรถไป

ก็ขับไปนู่นนะฮะกรุงเทพอะ ใช่ค่ะ
ไปก่อเหตุอุ้มตัวพี่ชายผู้พิพากษานะฮะ
ส่วนสจออสเขาก็มางานศพตรงนี้นะครับ
ส่วน นายชาติชายกับนายประชาวิทย์ พอก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ได้ย้อนกลับมาที่บ่อนไก่ของสจออสนะฮะ
ในคืนวันนั้นแล้วเอาเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุเนี่ย
เอาไปเผาเพื่อทำลายหลักฐาน เสื้อผ้าที่ตัวเองใส่ ค่ะ
นี่ ก็เลยมีคนบอกว่าเอ้ายังเห็นนั่งดื่ม ลงดื่มเหล้ากันอยู่นี่ใช่ไหม ดื่มเหล้าอยู่อืม
ชุดสืบสวนยังได้รายงานว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ในวันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ยพันตำรวจโทบัญญิน ได้มอบเงินให้กับ
สจออสสองแสนบาทเป็นค่าจ้างที่ตกลงกัน
ในการหาลูกน้องมาให้สองคน นะฮะ ค่ะ
แล้วสจออสได้ให้เงินกับนายชาติชายกับนายประชาวิทย์
คนละห้าหมื่นสองคนก็แสนหนึ่ง
เท่ากับว่าสจออสก็จะได้ค่าจ้างในการจัดหาทีมงานให้กับพันตำรวจโทบัญญิน

เพราะฉะนั้นสจออสก็เลยตกเป็นหนึ่งในหกผู้ต้องหา
ที่ถูกตำรวจออกหมายจับแล้วก็ควบคุมตัวไว้ด้วย
แม้ว่าในช่วงเกิดเหตุวันที่สี่กุมภาพันธ์
จะบอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่อง ผมอยู่งานศพ
นั่นเขาจะไปก่อหกก่อเหตุอะไรกันผมก็ไม่รู้
เพราะว่าพันตรวจโทบัญญินที่ก็รู้จักกันมานานนะ

ก็เลยณตอนนี้สจออสให้การภาคเศษอยู่นะคะ
แต่พันตำรวจโทบัญญินยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
ครับนี่ฮะแม่
แต่ว่ามันก็ชัดสำหรับคนที่ลงมา

ก็ค่อนข้างชัดค่ะขนาดในส่วนของสจอ.
ทีมข่าวไปคุยกับหลานสาวของสจอ.
เขายังยอมรับเลยว่าเขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

จำได้ว่าใช่สจออสแน่จำชุดได้ด้วยซ้ำ

แต่เขาไปทำอะไรกันผมไม่รู้
ซึ่งถ้าดูจากภาพกล้องวงจรปิดในในจุดจุดนี้เนี่ย

ใช่ไหมซึ่งชุดสืบสวนเนี่ยได้รายงานมาว่า
นั่งอยู่ที่เบาะนั่งข้างคนขับ
เพียงแต่ว่ามันชัดว่าเนี่ยคือรถของเขาไง

ตำรวจก็เลยบอกว่าหลักฐานค่อนข้างแน่นค่ะครับ

แล้วก็รวบตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนครบถ้วน

คนที่กลุ่มผู้ต้องหาเหล่านี้

ใช่ค่ะแล้วก็สามคนที่รับสารภาพ

เชื่อมโยงกันได้อย่างชัดเจนว่าก่อเหตุลักษณะไหนยังไง
มีใครไปบ้างลักษณะการฆ่าพี่ชายท่านผู้พิพากษาเนี่ยฆ่ายังไง
เนี่ยฮะแล้วภาพนี้สจออสเนี่ยลงไปไหว้ใครคุยกับใครสวัสดีใครทักทายใคร
นี่ฮะนี่เป็นภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะฮะแถวแถวถนนสันติธรรมที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้มาหลายมุม มีลุงคนนี้ด้วยที่ขี่จักรยานผ่านเนี่ย
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยมาคุณลุงก็บอกว่าพร้อมให้ข้อมูลกับตำรวจนะ
แต่เอาจริงก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอกก็แค่ขี่ผ่านไงแล้วหันไปมอง
ปกติก็ขี่อย่างนี้ทุกวัน แค่หันไปมอง
แต่เนี่ยค่ะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสันติธรรม
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเพราะว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็ส่องมาที่ด้านหน้าถนนด้วยนะคะนี่ค่ะ
ก็เลยเชื่อว่ากล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลแห่งนี้
น่าจะบันทึกภาพช่วงเวลาที่มีการนัดหมายกันมาเจอกันได้ค่อนข้างชัดเจน
เป็นกล้องวงจรปิดขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรดนะคะ
นี่ค่ะครับทีมข่าวของเราไปดู
บอกว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ห้าตัว นี่นะคะ
มีอยู่ห้าตัวที่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสันติธรรม
คุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไป แต่ว่ามีอยู่ตัวหนึ่งเสียค่ะ
ซึ่งเป็นตัวที่ติดตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลพอดีอืม
ตัวที่อยู่หน้าโรงพยาบาลอะเสียแต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ของอบตหนองกรดบอกว่า
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตำรวจนำข้อมูลภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดไปตรวจสอบแล้วนะคะ

วันอาทิตย์น่าจะเป็นวันอาทิตย์ ใช่ วันอาทิตย์ที่ตำรวจขอกล้อง
กองปราบ มารู้สึกว่าจะมาสี่นายนะ สี่นาย เยอะไหม อืม แล้วเขาก็ขอเซิร์ฟเวอร์ไปขอ
ครับครับ อืมเรารู้ไหมว่าตัวของกลุ่มคนร้ายเขามาจอดรถบริเวณ
ไม่ดูเพราะว่าตำรวจเขาไม่ให้พวกผมยุ่งเลยเขาก็เอามาลงฮาร์ดดิสต์ไปเลย
เขาไม่ได้ลันดูทีทีละห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างนี้เขาก็ดึงไปให้หมดเลย
และอย่างที่เราบอกไปว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่ให้คุณผู้ชมได้ดูอะค่ะ
มีคุณลุงท่านหนึ่งนี่ค่ะในวงกลมสีเหลืองนะคะครับ
จังหวะพอดีเลย รถฟอร์ดเอเวอเรสสีดำขับเข้าไป อืม
คุณลุงขี่จักรยานอยู่ตรงนั้นพอดี แล้วก็คุณลุงค่อยค่อยขี่ผ่าน ครับ อ่า
นี่นะคะ ทีมข่าวของเราตามไปจนเจอคุณลุงนะคะ
คือไปถามว่าคุณลุงเห็นอะไรไหมตำรวจเรียกไปคุยไหมเนี่ยค่ะ
คุณภูริพัฒน์ไปคุยมาคุณลุงบอกว่าสี่กุมภาพันธ์ขี่จักรยานไปดูที่นา
แล้ววนกลับเข้ามาในหมู่บ้านแล้วเจอรถสองคันจอดอยู่
รถสีขาวและรถสีดำจอดอยู่ที่จุดนัดพบกันตรงนั้นนะคะ
เห็นว่ามีผู้ชายขึ้นรถไปแต่คุณลุงบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
เพราะว่าจุดนี้รถสองคันนี้ก็มาจอดเป็นประจำอืมนี่
ก็เลยไม่ได้สนใจหันไปมองแล้วก็ขี่ผ่านไปเลย
แต่คุณลุงบอกก็รู้จักสจออสนะคะเพราะคนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็รู้จักอยู่แล้ว
รู้จักสจออสกันเป็นอย่างดีแต่ก็ไม่ได้เห็นว่าใช่ไม่ใช่ยังไง
คุณลุงไม่ได้ให้ข้อมูลตรงนั้น นี่ฮะอ่าทีนี้รถสองคันนี้เนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็แน่นอนว่าคนที่ขับกระบะสี่ประตูสีขาวเนี่ย
อันนี้คือสจออสแน่นอนนะฮะ แต่วันนั้นสจออสก็บอกว่าตัวเองอยู่งานศพใช่ไหม
ไปคุยด้วยนะครับอ่าหลังจากปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดชุดนี้นะฮะ
ที่เราก็ให้ท่านดูมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับวันนี้ก็มีเพิ่มเติมด้วย
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
เอาคลิปจากภาพในกล้องวงจรปิดไปให้หลานสาวสจออสดู
นะครับ หลานสาวสจออสเห็นก็บอกว่าเออก็ก็ใช่อะก็ใช่แหละใช่อาแหละ ใช่สจออสนั่นแหละนะ
แต่ก็ยังเชื่อว่าสจออสบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องกับการอุ้มฆ่าพี่ชายของผู้พิพากษา
เรื่องนี้สจออสนะครับ ที่เห็นจากชุดเนี่ยแล้วก็ท่าเดินเนี่ยจำได้นะ
เชื่อว่าน่าจะจอดพูดคุยกันตามปกติแล้วไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการไปก่อเหตุอะไรด้วย
เพราะสจออสไม่ใช่คนแบบนั้นอย่างแน่นอน
คลิปนั้นพี่รู้เลยว่าเป็นอาเราใส่ชุดนอนอยู่ ใช่ เพราะว่าเขาก็ใส่ชุดอย่างนี้ปกติ เพราะว่าไอ้อย่างไอ้ตูนอะไรเงี้ยเราก็จำได้อยู่แล้วไง อ๋อแต่แต่ยอมรับว่าสามคนนั้นเนี่ยเป็นอาเราจริงๆที่ลงมาจากรถเป็นอาเราเป็นตูนเปรี้ยวใช่ไหม ใช่ นี่ จะเป็นนายชาติชายในประชาวิทย์จะตูนจะเปรี้ยวเนี่ย
หลานสาวของสจออสบอกว่าก็เห็นก็จำได้หมดแหละ
ที่ลงมาจากรถคันสีขาวเนี่ยส่วนอาของเธอเธอก็จำได้อยู่แล้ว
แต่ว่าเชื่อว่าก็จอดคุยกันตามปกติไม่ได้ไปเกี่ยวกับการอุ้มฆ่าอะไรนะครับ
หลานสาวของสจออสบอกกับ คุณภูริพัฒน์นะครับบอกว่า
อาของตัวเองต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห มันไม่น่าเลย
ทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรด้วยนะครับแล้วถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ก็ยังคิดอยู่ว่าอาของเธอไม่น่าจะไปรู้จักกับพันตำรวจโทบัญญินเลย
เพราะพอรู้จักแล้วก็มีแต่เรื่องนี่นะฮะ เรายังได้ไปคุยกับ
นายบัญชาชื่นชาติกำนันตำบลสันติธรรมนะครับ
ซึ่งกำนันบัญชาเนี่ยรู้จักทั้งสจออสและพันตำรวจโทบัญญิน
กำนันบัญชาบอกว่า ทั้งคู่เนี่ยก็คือสจออสกับพันตำรวจโทบัญญิน
รู้จักกันตั้งแต่ตอนที่ยังรับราชการตำรวจทั้งคู่
พอสจออสมาลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
นครสวรรค์ พันตำรวจโทบัญญินตอนนั้นก็ได้ลาออกจากตำรวจ
มาลงการเมืองมาเล่นการเมืองเป็นสอสอแล้วนะฮะ
ก็มาเป็นแก่นำในการหาเสียงช่วยให้จนได้รับเลือกตั้ง
แล้วทั้งคู่เขาก็คุ้นเคยกันมาตลอด ส่วนตัวเชื่อว่าสจอ.
ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าสมรู้ร่วมคิด
ในการฆ่าอำพลางคดีในคดีนี้เพราะวันเกิดเหตุตอนช่วงเย็น
ยังอยู่ด้วยกันที่งานศพอยู่เลย ทีนี้พอกำนันได้เห็นคลิป
กล้องวงจรปิดที่รถทั้งสองคันมาเจอกัน
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ

ก็ไม่แน่ใจแล้ว
ว่าสจออสจะมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน

สจออสนะหรือว่านายชาติชายเมนกูล
หรือว่านายประชาวิทย์ศรีทองสุกเนี่ย

พันตำรวจโทบัญญินหลอกใช้มากกว่า
ที่ร่วมในพิธีในวันนั้นครับ ตอนกลางวันเราไม่รู้เพราะว่าตัวผมเองผมก็ไปประชุม วันนั้นวันที่สี่พอดี พอมาเห็นคลิปเนี่ยรู้สึกตกใจไหม ก็ เบื้องต้นก็ตกใจเหมือนกันฮะ
ลักษณะทางที่ชาวบ้านคุยกันนะฮะ

ว่าท่านสจนี่โดนหลอกหรือเปล่าแค่นั้นเอง

เขายังเข้าใจว่าเด็กถูกหลอก

มันไม่ได้มีอะไรนะครับถ้าเราดูก็คือเหมือนชาวบ้านทั่วไป
และการที่จะไปกระทำอะไรที่มันค่อนข้างร้ายแรงเนี่ย
เด็กมันไม่คิดที่จะทำในเวลานั้นเพราะเด็กพวกนี้ปกติชอบด้านการกีฬา
เราก็ลองไปถามชาวบ้านในพื้นที่ดูนะ
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์แบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนั้นนะนะ
แต่ก็ยอมพูดคุยอะไรด้วยปกติเนี่ยเขาก็ยังมองว่าสจออสกับลูกน้องสองคนเนี่ย
คือนาย ชาติชายกับนายประชาวิทย์เนี่ย จะถูกหลอกใช้หรือเปล่า
บางทีอาจจะแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วก็ไปกับเขาแล้วก็เอ้าไปก่อเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ
แต่ว่าผู้ต้องหาเขารับสารภาพสามคนแล้วนะมีไปทำหงทำแผนนะครับที่เหลือก็ต้องว่ากันตามคดีความนะครับ
ส่วนที่ฟาร์มไก่ของสจออสนะครับ วันนี้เราไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ฟาร์มไก่สจออสวันนี้ปิดเงียบเลยนะครับไม่มีคนเข้าออกเหมือนกับทุกวัน
ก็เลยลองโทรหาผู้ใหญ่สายชนเข็มทองผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านดอนวัด
ว่าเออผู้ใหญ่เป็นไงเห็นคลิปหรือยัง ผู้ใหญ่บอกว่าได้ดูคลิปแล้วล่ะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าในคลิปเนี่ยมันจะใช่สจออสหรือเปล่า
เพราะตัวเองรู้แต่ในส่วนของวันเวลาตามที่เคยบอกไปว่าวันนั้นเนี่ยสจออสไปงานศพ
แต่ก็เป็นช่วงที่อยู่งานศพไง นอกเหนือจากนี้เนี่ยไม่รู้จริงว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกัน
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ฟาร์มไก่ของสจออสบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าได้ติดตามข่าวนี้อยู่ตลอดแล้วเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ในช่วงที่รถของพันตำรวจโทบัญญินมารับลูกน้องของสจอ.
แล้วมีสจออสลงจากรถไปยืนพูดคุยอยู่ด้วยก็ยังตกใจอยู่เหมือนกัน

ประชาวิทย์หน่อยนะนายประชาวิทย์เนี่ยนะฮะคุณพ่อคือนายประชาญศรีทองสุขนะครับ เราก็ เปิดคลิปในกล้องวงจรปิดให้พ่อของนายประชาวิทย์หรือว่านายตูนดูนะครับ ซึ่งในคลิปมันอาจจะดูไกลๆอาจจะไม่ชัดว่าใครเป็นใครนะ ซึ่งพ่อบอกว่าไม่รู้ว่าจะใช่ตูนลูกชายหรือเปล่า
แต่ส่วนตัวเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นลูกชายไม่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ไปกับพันตำรวจโทบัญญินคงเพราะว่า ถูกเรียกให้ไปทำงานตามคำสั่ง
เหมือนกับทุกครั้งที่สจออสโทรมาเรียกไปใช้งาน
อีกข้อสังเกตหนึ่งคือพ่อบอกว่าที่มีข่าวว่าลูกได้เงินค่าจ้างห้าหมื่นบาทเนี่ย
ก็ได้กับชาติชายคนละห้าหมื่น
พ่อบอกไม่เคยเห็นลูกเอาเงินมาใช้แบบฟุ่มเฟือยอะไรนะ
ทำไมลูกของเขายังมาขอเงินเขาใช้อยู่ทุกวัน
ที่ผ่านมาไม่เคยรู้ว่าลูกไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงบ้าง

รู้แต่ว่าทำงานอยู่กับสจออสมาเป็นสิบปีแล้ว แล้วก็ไม่คิดว่าลูกจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
นายประชาญยังบอกว่าจากหลักฐานที่ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ลูกถูกจับวันแรกจนวันนี้เนี่ย
ถ้ามันจะเป็นจริงก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่ในความรู้สึกของคนเป็นพ่อก็ยังเชื่อว่าลูกชายของเขาไม่กล้าฆ่าคน
แต่ในวันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าถ้าไม่ทำ ลูกชายก็อาจจะต้องตาย
แบบมองดูแล้วก็ไม่ไม่ใช่ ผมไม่มีกังวลอะไรเลยถ้าลูกผมทำความผิดไปแล้ว
แต่ผิดเพราะเหตุอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้สาเหตุของมันด้วยนะ

ว่าจ้างยังไงผมก็ไม่ไม่ทราบเลย
ผมยังแปลกใจเลยครับว่าเนี่ยลงมาเนี่ยแบ่งกันเท่านู้นเท่านี้ผมยังแปลกใจเลยว่า
ทำไมมันต้องมาขอตังค์เราทุกวันเลย

ลูกผมผิดก็ให้เขาผิดไป
นี่แล้วผมรู้แล้วมันถึงว่าถ้ามันไม่ทำ

ส่วนทางฝั่งครอบครัวของนายชาติชายผู้ต้องหาอีกคนนึงนะฮะ
ที่เป็นลูกน้องสจออสแล้วขึ้นรถพันตำรวจบัญญินไปนะครับ
ทางครอบครัวนะจะเป็นน้องชายนะครับ
ก็บอกกับเราว่าจากคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ย

เขาก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าอันนี้คือนายชาติชายหรือว่านายเปรี้ยวหรือเปล่า
นี่ฮะ อันนี้ก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้มานะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ก็ด้วยความที่คลิปจากกล้องวงจรปิดตามข่าวเนี่ยค่ะภาพไกลจริง
คนในครอบครัวคนใกล้ชิดอาจจะมองไม่ชัด
แต่เชื่อว่าตำรวจเขาอาจจะมีภาพมุมอื่นมีภาพชัดกว่านี้มีภาพใกล้กว่านี้
เพราะตำรวจเขาบอกว่าหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมันชัดจริง
นำมาซึ่งการขออนุมัติศาลออกหมายจับถึงแม้ว่าคนใกล้ชิดของสจออสจะพยายามบอกว่า
โอ้โหตั้งแต่สจไปใกล้ชิดกับพันตำรวจโทบัญญินมีแต่เรื่องไม่ดี
สจออสถูกหลอกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้สจออสก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาล
สจออสก็ให้การภาคเศษอยู่ยอมรับว่าพาคนไปให้พันตำรวจโทบัญญิน
แต่ไม่รู้ว่าไปก่อเหตุอะไรเขาก็อ้างแบบนี้
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยต้องอย่าลืมนะฮะว่าตำรวจเขาได้หลักฐานสำคัญคือกล้องวงจรปิดที่หน้าศาลนะ

อันนี้คือจุดที่เขาเริ่มต้นจุดเริ่มต้นไปเจอกัน
ใช่เพียงแต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าศาลทีมข่าวเราอาจจะไม่ได้สามารถขอมาจากตำรวจแล้วเอามาให้เห็น
ตำรวจเขาบอกเขาเห็นชัดเลยว่าใครเป็นใครไปอุ้มไปอะไรยังไง
ไม่ได้มานำเสนอก็นำเสนอในสิ่งที่ตำรวจเขาโอเคอนุญาตให้เรานำเสนอได้
แต่ว่าทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ขยายผลเพิ่มเติมนะคะไปที่บ้านของนายนรงศักดิ์
นายนรงศักดิ์เนี่ยนั่งมาในรถฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำกับพันตำรวจโทบัญญินตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ให้ดูนะคะ
รถคันนี้นายมานัดขับพันตำรวจโทบัญญินนั่งข้างคนขับนายนรงศักดิ์คนนี้นั่งเบาะหลัง
ทีมข่าวของเราต้องไปที่บ้านของนายนรงศักดิ์ก็เพราะว่า คนใกล้ชิดของนายนรงศักดิ์เนี่ยแหละค่ะ
เป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ขึ้นสารสืบพยานปากแรกไปแล้วค่ะ
พยานคนนี้บอกว่านายนรงศักดิ์ใช้เขาให้ไปซื้อน้ำมันตั้งเยอะไม่รู้เอามาทำอะไร
ก็เลยนำมาซึ่งการออกหมายจับนะคะนำมาซึ่งการจับกลุ่มทั้งหกคนนะคะ
เราก็เลยไปที่บ้านของนายนรงศักดิ์คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราไป
ไปถามเลยว่า รู้จักไหมคนที่มาเป็นพยานเป็นชายชาวพม่าอายุยี่สิบเก้าปี ที่บอกว่าเป็นลูกเขยของนายณรงค์ศักดิ์เนี่ย เป็นพยานปากสำคัญเลยนะ
นี่ค่ะ ก็ไปถามนะคะ ชาวบ้านบอกว่าก็คาดว่านายนรงศักดิ์คงเคยให้ไปซื้อน้ำมันให้ละมั้งแต่ชาวบ้านไม่เคยเห็นนะ
ชายชาวพม่าคนนี้เขาชื่อว่านายอองตูนะคะ คือเคยเห็นว่านายนรงศักดิ์เนี่ยใช้ให้คนไปซื้อน้ำมัน
ก็เลยคิดว่ามาเติมรถจักรยานยนต์ที่บ้านตอนใช้สมัยก่อนก็ซื้อมาอะสองลิตรสามลิตรใช้ให้ไปซื้อแต่ที่ให้ไปซื้อน้ำมัน
พยานที่เป็นชาวพม่าที่เป็นลูกเขยของนายนรงศักดิ์ที่บอกว่าให้ไปซื้อตั้งยี่สิบลิตรเนี่ย
คนที่เราไปคุยด้วยเขาบอกเขาไม่รู้เพราะว่านายอองตูชายชาวพม่าคนนี้ไม่ค่อยคุยกับใครไม่สูงสิงกับใคร
ตื่นเช้าปุ๊บไปทำงานที่โรงปูนตกเย็นปั๊บกลับบ้านมาดูแลลูกดูแลภรรยาที่เป็นคนไทย
ชาวบ้านเขาบอกว่าคือนายอองตูที่ไปเป็นพยานเขาไม่รู้เรื่องหรอกไอ้เรื่องวางแผนอุ้มฆ่าอะไรอะ
เขาก็แค่ไปซื้อน้ำมันตามคำสั่งของนายนรงศักดิ์ก็เพราะว่าเป็นคนใช้ง่าย
ใครใช้ให้ไปทำอะไรไหววานอะไรก็ไปทำให้โดยเฉพาะถ้านายนรงศักดิ์ใช้เนี่ยนะไปทันที
แต่ว่าบุคคลผู้นี้อองตูเนี่ยเขาเป็นคนไม่คบใครเขาอยู่คนเดียวกับเมีย
เช้าไปทำงานเย็นกลับ แล้วเขาเป็นบุคคลที่ว่าใครไหว้วานไปซื้ออะไรเขาก็ไปซื้อให้
เขาแบบชอบมาพูดคุยหรือว่า เขาเขาจะไม่มีเพื่อนฝูง เพราะเขามาคนเดียว

อยู่ในห้องนี้ก็อยู่กันมา คุยกันปกติอะค่ะคนแถวเนี้ย

ไปคุยกับนางสาวปลาเป็นพนักงานปั๊มน้ำมัน
เธอก็บอกว่านายอองตูไปซื้อน้ำมันจริง
ช่วงเช้าสองกุมภาพันธ์

ถือถังแกลลอนสีดำขนาดสิบแปดลิตรเข้าไปซื้อน้ำมันค่ะ
เขาถือถังมามาซื้อประมาณเก้าหนึ่งหรือเก้าห้านี่แหละค่ะใส่ถัง
อันนี้เพราะว่ามันอยู่หน้านู้นเราไม่เห็นว่าเป็นเก้าหนึ่งหรือเก้าห้าแต่เป็นแก๊ส
ถังแกลลอนประมาณสิบแปดลิตรอย่างนี้ค่ะถังสไลด์อะ

แล้วปกติคนคนนี้เราเคยเห็นมาซื้อน้ำมันมาก่อนไหม
ไม่เคยเห็นนะคะใช่

มันจะมีส่วนมากจะมีขาประจำที่มาใส่ถังแบบเนี้ย
จะมีเป็นขาประจำแล้วเห็นว่าถังรั่วด้วยกลับไปเปลี่ยนถังอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เขามานี่มันเป็นผู้ชายรุ่นรุ่นอะยังไม่สามสิบเลยมั้ง
ไม่ใช่คนไทย
มาซื้อน้ำมันซื้อเสร็จเขาก็ไป
เขาก็เหมือนลูกค้าค่ะจร
อืมนี่ก็ถือเป็นพยานแวดล้อมนะคะ
ในส่วนของคดีนี้เขาก็ยืนยันว่านายอองตูพยานปากสำคัญในคดีที่บอกว่า
นายนโรงศักดิ์จ้างไปซื้อน้ำมันไปซื้อน้ำมันจริง
แล้วก็ไปซื้อเยอะจริงตอนนี้เจ้าหน้าที่กันไว้เป็นพยาน
เขาก็บอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาไม่ได้รู้เห็นอะไร
แต่ว่าเรื่องนี้มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่สิ่งที่ค้นหาต้องเจอและอยากเจอมากที่สุดก็คือ
ร่างของผู้เสียชีวิตศพของนายวีรชัย
คุณผู้ชมคะคดีอุ้มฆ่าพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดา
ตอนนี้เนี่ยผู้ต้องหาทั้งหกคนอยู่ระหว่างการฝากขังนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อสรุปสำนวนคดียังอยากจะหาหลักฐานเพิ่ม
เพื่อให้สำนวนคดีนั้นรัดกลุ่ม
แต่ว่าทีนี้ค่ะทางอายการได้มีการร้องขอ
ขอให้มีการสืบพยานล่วงหน้า
ซึ่งทางศาลก็ได้มีการสืบพยานล่วงหน้าไปแล้วนะคะ
เรามาดูกันหน่อยค่ะว่าจำเลยแต่ละคนเขาสู้คดีกันยังไงบ้าง
พยานที่มาให้ข้อมูลในคดีมีอะไรบ้างรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง
โทบัญญินอย่างที่บอกยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเป็นผู้ต้องหาที่หนึ่งนะคะพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยแต่งตั้งทนายความค่ะนี่ค่ะคือคนนี้ทนายบัญชาชัยจำซึ่งเป็นทนายความคนเดียวกันกับที่ดูแลคดีโอนหุ้นนายชูวงอะค่ะ
และคดีฆาตกรรมนายชูวงด้วยนะคะ
เป็นทนายความให้พันตำรวจโทบัญญินสองคดีก่อนหน้านี้
แล้วก็มาเป็นทนายความให้กับพันตำรวจโทบัญญินในคดีนี้ด้วย
ส่วนนายมานัทกับนายนรงศักดิ์ลูกน้องพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยค่ะ
เป็นผู้ต้องหาที่สองและสามยังไม่มีทนายความค่ะ
ส่วนนายชาติชาย นายประชาวิทย์ และสจออส
อันนี้ก็เป็นคนใกล้ชิดของสจออสนะคะ

แต่งตั้งทนายความเรียบร้อยแล้วนะคะ

คณะผู้พิพากษาจะเป็นผู้ถามพยาน
พยานล่วงหน้าเขาไม่มีทนายความศาลก็จะเป็นผู้ตั้งคำถามเอง
ก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายสาเหตุที่มีการสืบพยานล่วงหน้าก็เพราะว่าพยาน
เป็นบุคคลต่างด้าวทั้งหมดเลยนะคะก็กลัวว่าจะมีความลำบากในการติดตามตัว
และพยานทั้งหมดเป็นคนใกล้ชิดกับผู้ต้องหาด้วย
อายการก็เลยร้องขอให้มีการสืบพยานเป็นระบบ video conference นะคะ
พยานกับผู้ต้องหาจะได้ไม่ต้องมาเผชิญหน้ากันไม่ต้องมาเจอกันเพราะเป็นคนใกล้ชิด
เดี๋ยวมาให้ข้อมูลเป็นลบกับคนใกล้ชิดอะไรแบบนี้นะคะนี่ค่ะ
พยานปากแรกคุณผู้ชมมาไล่ดูนะคะพยานปากแรกเป็นลูกเขยของนายนรงศักดิ์ค่ะ
เป็นชาวพม่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อเบรกแรกนะคะอายุยี่สิบเก้าปี
เขาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะขึ้นเบิกความในชั้นศาลเขาบอกว่าสองกุมภาพันธ์
นายนรงศักดิ์ใช้ให้ไปซื้อน้ำมันยี่สิบลิตรที่ปั๊มน้ำมันใกล้บ้าน
ไม่มีผู้ต้องหาคนอื่นอยู่ด้วยไม่รู้ว่าซื้อน้ำมันไปทำอะไร
ปกติเคยซื้อแค่ยี่สิบสามสิบบาทแต่ครั้งนี้ให้ไปซื้อน้ำมันยี่สิบลิตร
นี่พยานปากแรกค่ะพยานปากที่สองเป็นผู้หญิงค่ะ
อายุสามสิบเก้าปีเป็นสัญชาติพม่าเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเชื้อชาติกะเหลี่ยง เป็นแม่บ้านของนางวราพร
ตั้งพากรภรรยาของพันตำรวจโทบัญญินค่ะ อันนี้พยานคนที่สอง
พยานปากที่สามเป็นชายชาวพม่าค่ะเป็นสามีของแม่บ้านคนนี้แหละค่ะ
พยานสองปากนี้นะคะให้การว่าตั้งแต่ห้ามกราคม
นางวราพรใช้ให้ไปซื้อซิมการ์ดหนึ่งอัน จากร้านสะดวกซื้อ
ไม่เคยรู้ว่าซิมที่สั่งให้ซื้อจะเอาไปทำอะไร ดังนั้น
พยานทั้งสามปากที่ให้ข้อมูลนี้นะคะก็ยืนยันกับศาลว่า
ในการเบิกความทั้งหมดนี้ ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเครื่องอะไรกับผู้ต้องหามาก่อนนะ
แล้วก็รู้จักกับผู้ต้องหาทั้งสามคนด้วยทั้งพันตำรวจโทบัญญิน
ทั้งนายนโรงศักดิ์ทั้งนายชาติชายรู้จัก ไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองอะไรกัน
ให้ข้อมูลตามความเป็นจริงค่ะส่วนพยานปากที่สี่
คนนี้เนี่ยเป็นพนักงานหญิงของบริษัทก่อสร้างของพันรยาพันตำรวจโทบัญญิน
สารท่านได้สักถามถึงประเด็นเรื่องของโทรศัพท์ ที่พันตำรวจโทบัญญินผู้ต้องหาที่หนึ่งใช้
รวมถึงประเด็นรถยนต์ฟอร์ดเอเวอเรสทะเบียนกไก่รอเรือสามเก้า
และรถกระบะโตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์ทะเบียนชช้างฉอชิงห้าแปดสาม พยานปากที่สี่คนนี้บอกแค่ว่ารถยนต์ Ford Everest
ผู้ต้องหาที่หนึ่งซึ่งก็คือพันตำรวจโทบัญญินและลูกชายใช้ขับค่ะ
ส่วนกระบะสปอร์ตไรเดอร์ไม่รู้ว่าใครใช้บ้าง พันตำรวจโทบัญญินขออนุญาตศาลใช้สิทธิ์
ถามพยานปากนี้ด้วยนะคะ ถามว่าพยานรู้รายละเอียดเกี่ยวกับสำนักงานแล้วรู้หรือเปล่าว่า
พยานได้ทำงานอยู่เป็นพนักงานบันทึกข้อมูลเกมพนันออนไลน์และหวยใต้ดิน
เหมือนกับจะพาดพิงตัวพยานคล้ายกับดิสเครดิตพยาน
แต่พยานตอบว่าไม่รู้ค่ะอืม อ่าก็เหมือนกับพยายามที่จะบอกว่า
ตัวพยานเองก็ทำเรื่องที่มันผิดกฎหมายนะคุณจะมากล่าวหาผมได้ยังไง
จดโพยเกมพนันออนไลน์นี่นะฮะ สารท่านก็สืบพยานล่วงหน้าเอาไว้ก่อนนะครับ
ในการที่จะข่มขู่ผู้พิพากษาที่กำลังจะพิจารณา
อ่านคำพิพากษาสำนวนคดีจะเป็นคดีใดก็ตาม

นี่จับพี่ชายผู้พิพากษาไปข่มขู่ให้ผู้พิพากษา
ต้องพิจารณาคดีด้วยการยกฟ้อง
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งคดีสำนวนการโอนหุ้นของนายชูวงแทร่ตั้ง
มูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาทที่พันตำรวจโทบัญญิน ตกเป็นจำเลย
สารนัดอ่านคำพิพากษาสารชั้นต้นวันที่ยี่สิบมีนาคมนี้นะครับ
นายสารวุฒิเบนจกุลเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมระบุว่า
อธิบดีผู้พิพากษาสารอาญากรุงเทพใต้
มีคำสั่งให้เปลี่ยนตัวผู้พิพากษาในคดีนี้ให้เป็นผู้พิพากษาท่านอื่นแล้ว
นะฮะหลังจากที่ท่านพนิดาท่านโอ้โหต้องเจอเรื่องที่หนักหนาสาหัสเหลือเกินนะฮะ
พี่ชายถูกอุ้มไปแล้วก็ข่มขู่นะครับ
เพื่อที่ให้การตัดสินคดีนี้จะได้เป็นกลางกับทุกฝ่ายนะฮะที่ท่านสราวุธบอกนะครับ
โดยโอนสำนวนคำพิพากษาให้กับองค์คณะผู้พิพากษาชุดใหม่
แต่ยังนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้เหมือนเดิมนะครับ
ส่วนสารจะมีคำสั่งอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลนะฮะ
ที่ท่านจะมีชุดใหม่มาอ่านสำนวนคดีนี้แล้วอ่านคำพิพากษา ยี่สิบ มีนาคม
ค่ะทีนี้มาต่อกันที่การหาหลักฐานในคดีนะคะ
คือตำรวจก็ยังคงเดินหน้าค้นหาพยานหลักฐานอยู่
ไปตรวจสอบในพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
จุดที่ผู้ต้องหาเผานายวีรชัยพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดา
แล้วก็เอาไปทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำปิ่งนะคะ
มาดูจุดเผาก่อนนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นป่ารกร้างค่ะ
ซึ่งเป็นที่ดินที่พันตำรวจโทบัญญินซื้อไว้นะคะ
เนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่ลึกเข้าไปสองกิโลเปลี่ยวเลยค่ะไม่มีบ้านใครเลยค่ะ
จุดนี้เนี่ยค่ะพลตำรวจรีสุกฤตบุญทรงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เข้าไปตรวจซ้ำนะคะ
เคยไปตรวจแล้วไปอีกรอบเพราะว่าจะหาหลักฐานเพิ่ม
ระหว่างที่ทีมข่าวตามเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบทีมข่าวบอกว่าอยู่ดีๆลมหมุนค่ะ
ลมมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะสองนาทีลมหมุนอยู่สองนาทีคือนานนะคะ

คือไม่ได้หมุนแป๊บสองนาทีถือว่าถือว่าเวลานานพอสมควรลมหมุนแบบนี้ค่ะ
นี่มีเสียงคนบอกว่าเขามาบอกใบ้อะไรหรือเปล่า
ใช่ไงคนก็เลยบอกว่าหรือว่าผู้ตายอยากจะบอกอะไรบางอย่าง

พอลมสงบลงนะคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตำรวจเจอหลักฐานเพิ่มอะ
เจอหลักฐานเพิ่มเป็นหลักฐานสำคัญด้วย
ทีมข่าวของเราบอกว่าเออน่าแปลกใจเหมือนกัน
หลักฐานสำคัญที่เจอเพิ่มวันนี้นะคะเยอะด้วยนะคะสิบแปดรายการค่ะ
เจอกระดูกแปดชิ้นนะคะคุณผู้ชมโอ้โห

ถุงบรรจุกล้วยหอมหนึ่งถุง
ใบเสร็จร้านสะดวกซื้อหนึ่งใบ
ก้อนอิดเปื้อนคราบน้ำมันหนึ่งก้อน

นี่ไปตรวจซ้ำเจอเพิ่มอีกขนาดนี้เลยอะค่ะ

อย่างใบเสร็จร้านสะดวกซื้อเนี่ย

ร้านสะดวกซื้อมีกล้องวงจรปิดทุกร้านค่ะ
กี่โมงกี่โมงวันไหนไปไล่ดูเนี่ย

แล้วใบเสร็จที่คุณไปซื้อของวันนั้น

จริงคุณภาคภูมิมันเอาไปไล่ดูได้หมดเลยนะ

ใบเสร็จร้านค้าในปั๊มน้ำมันค่ะ
สิ่งที่ซื้อส่วนใหญ่คือเครื่องดื่มชูกำลัง
กาแฟกระป๋องจ่ายเงินไป
ต้องมีเงินทอนด้วยจริงราคาคือ๑๕๕บาท
จ่ายแบงค์พันนี่ทอนให้แปดร้อยห้าสิบห้าบาทอืม
หลักฐานมันชัดแล้วมันขยายผลได้เยอะจริง
อันนี้ใบเสร็จนะคะมีก้นบุหรี่ด้วยนะคะ
ก้นบุหรี่นี่ ก้นบุหรี่ตรวจดีเอนเอได้
ใครสูบอะไรไว้บ้างนี่น้ำลงน้ำลายเนี่ยนะ

สูบในคืนวันเกิดเหตุแล้วทิ้งเอาไว้แล้วทิ้งเอาไว้เยอะค่ะ
ก้นบุหรี่เนี่ยสิบเอ็ดชิ้นเลยนะคะ เป็นบุหรี่ยี่ห้อต่างประเทศด้วย แกลลอนน้ำมันคาดว่าคนร้าย ครับ
อำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะ
จุดที่ทิ้งซากอะค่ะมันเชื่อมโยงกันได้หมดเลยค่ะ
การตรวจวันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเน้นไปที่การเก็บหน้าดินจุดที่เผา
เพราะคาดว่าหน้าดินเรามองตาเปล่าอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไร
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ามีคราบเลือดมีน้ำเหลืองหยดอยู่เนี่ยมันยังอยู่
ตำรวจสืบสวนภูทรจังหวัดนครสวรรค์ก็ปูพรมค้นหาทั่วเลยนะคะรัศมีหนึ่งกิโล

เพราะคาดว่ายังมีจุดอื่นที่มีหลักฐานสำคัญหลงเหลืออยู่ค่ะ

ทีนี้เรามาดูความคืบหน้า
จุดที่ผู้ต้องหาเผาเสร็จนำชิ้นส่วนไปทิ้งเอาไปทิ้งที่อำเภอพยุหะคิรีจังหวัดนครสวรรค์ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่
อันนี้ช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจนะคะยี่สิบห้ากุมภาพันธ์

ตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหาคิรีจังหวัดนครสวรรค์
ว่าดีเอ็นเอตรงกับญาติของนายวีรชัย
ก็เลยเชื่อว่าเป็นชิ้นส่วนกระดูกของนายวีรชัย
พี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดาอย่างแน่นอนค่ะ
มันค่อยนะค่อยชัดขึ้นค่อยชัดขึ้นนะคะ

แหวนรูปหัวเต่าหัวเข็มขัด

ว่าเป็นของนายวีรชัยจริง
แล้วก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน

จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเพราะหลักฐานมันชัดขึ้นเรื่อย
ก็ตามรายงานวันนี้ที่กองปราบรามพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เรียกประชุมชุดสืบสวนคดีนี้เลยนะฮะ
เป็นผลอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยออกมาแล้วนะครับ
ก็คาดว่าอย่างเป็นทางการเนี่ยผลจะออกสัปดาห์หน้า
แต่วันนี้ที่เรียกประชุมชุดสืบสวนทันที
ก็เพื่อที่จะได้เตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับผู้ต้องหาทั้งหกคนเอาไว้
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน

หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญา
ความผิดอื่นที่ตนได้กระทำ

ร่วมกันนวงเหนียวหรือกักขังผู้อื่น

ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย

หรือต้องปราศจากเสรีภาพในร่างกายนั้น

ข้อหาซ่อนเร้นอำพลางศพ

คือข้อหาเรียกฆ่าไทย
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

กองปราบรามก็เตรียมข้อหาไว้แจ้งเพิ่มให้แล้วนะฮะตอนนี้

โอ้โหโทษหนักนะคะครับ
ฆ่าโดยไตรตรองเนี่ยประหารชีวิตนะคะ
เรียกค่าไถ่ก็โทษหนักเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าผู้ต้องหาสารภาพว่า
นำชิ้นส่วนร่างของนายวิราชัย

ถุงแล้วก็มาทิ้งน้ำอะนะคะยังหากันอยู่ค่ะพันธุ์ตำรวจ
เอกรามรถหอมผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจน้ำและเจ้า
หน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู หาในน้ำนี่ห้าวันติดต่อกันแล้ว
นะคะวันนี้ปรับแผนใช้เรือยางลากหย่อนเหล็กเอาไว้ด้านหลัง
แล้วก็มีนักประดาน้ำเรียงแถวเหมือนลักษณะลากอวนลากถวน
น้ำค่ะก็จะได้สแกนพื้นที่ได้เร็วมากยิ่งขึ้นใช้โดรนด้วย
ค่ะบินสำรวจนะคะไปเหนือเขื่อนเจ้าพระยาหกสิบกิโลค่ะจากจุด
ที่คนร้ายโยนทิ้งอะกระจายพื้นที่ค้นหาหกสิบกิโลนะคะเพื่อดู
ว่ามีอะไรลอยอยู่เหนือน้ำบ้างไหมนอกจากบริเวณแม่น้ำเจ้า
พระยาก็ไปหาที่แม่น้ำปิงหน้าวัดไซนะคะสองจุดนี้เจ้าหน้า
ที่หากันมาอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะว่าที่หน้าวัดไซเนี่ยก็
ต้องไปหาโทรศัพท์มือถือที่คนร้ายใช้ติดต่อกันก่อนหน้านี้
เจอไปแล้วก็ไปหาเพิ่มนะคะก่อนหน้านี้เจอสองเครื่องยังเหลือ
อีกสองเครื่องค่ะผู้ต้องหาบอกยังเหลืออีกสองเครื่องค่ะก็ต้อง
ไปหากันต่อแต่วันนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะคะ
เครื่องเก่าที่เจอก่อนหน้านี้ แต่ก็มีความคืบหน้าเยอะนะ
วันนี้ใช่ค่ะนะครับเดี๋ยวค่อยตามกันต่อนะครับ